ไปดูอีกหนึ่งประเพณีนะครับแล้วก็เป็นพลังศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลายครับ
ของชาวบ้านนับหมื่นคนที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เข้ามารวมตัวทำอะไรกันนะมาดูกันหน่อยครับ
ภาพนี้เห็นไหมโอ้โหมวลมหาประชาชนนับหมื่นเลยนะครับ

พร้อมกันกับโรงทานอีกหลายร้อยโรงครับ
มาร่วมงานบุญกันอย่างล้นหลามณวัดเขาตะแบกนะครับ
ที่อยู่น้องขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มากันทำไมมาเพื่อร่วมงานบุญ
แบกอิดสู่ยอดเขาในการร่วมสร้าง
ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อโสธรจำลององค์ใหญ่ครับ
ก็ใช้วิธีการส่งต่อกันไปเรื่อยจนถึงยอดนะครับ
ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้
ก็จะยืนเรียงกันเป็นแถวยาวเลยแบบนี้เห็นไหม

และก็จะส่งต่ออิดกันเป็นแถวยาวตามขั้นบันไดกว่าสี่ร้อยขั้น
โดยร่วมแรงร่วมใจกันอย่างสามัคคีนะครับ
ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นพลังบุญอย่างแรงกล้า
ถือว่าเป็นการร่วมกันทรงบุญร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้นี่แหละครับ